คุณผู้ชม คะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูไปทำความรู้จักกันครับ
เพราะว่าบริษัทที่ผลิตเครื่อง สำอางเนี่ยเขามีเบื้องหลัง อ่าฮะ
เขาอยู่เบื้องหลังความสำเร็จผลิตเครื่องสำอางทั้งในและต่างประเทศ

จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับใช้สารสกัดจากธรรมชาตินั่นเอง

เขามีผู้เชี่ยวชาญที่คิดวิเคราะห์แล้วก็หาข้อมูลทางด้านนี้โดยเฉพาะเลย
และสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะคะเขาเน้นเจาะกลุ่มคนที่เริ่ม
ที่จะทำธุรกิจใหม่เป็นของตัวเอง
เพราะฉะนั้นใครที่อยากมีธุรกิจใหม่เป็นของตัวเอง
คือสารสกัดจากธรรมชาติของสูตรผิวหน้าขาวกระจ่างใส
ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในการสั่งผลิตเครื่องสำอางบำรุงผิวพันธ์
ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ความงามจากสารสกัดธรรมชาติ
อุตสาหกรรมความงามทั้งในและต่างประเทศมากว่า ยี่สิบ ปี
ส่งออกไปแล้ว เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ
โดยมีจุดเริ่มต้นจากความหลงไหลในธรรมชาติ
ลองคิดค้นสกัดสารมาทำเป็นมาร์กหน้าและสบู่ใช้เองในครอบครัวก่อนค่ะ
จากนั้นเมื่อลองไปออกงานแสดงสินค้าที่ต่างประเทศจนได้รับความนิยม
นำไปสู่การเริ่มธุรกิจอย่างเต็มตัว
แรก ๆ เลยคือไปออกงานแสดงสินค้าที่ต่างประเทศ
แล้วก็ มีงานในประเทศไทยมีบ้างที่เขามีจัดนะคะ
แต่ว่าเราจะได้ออเดอร์จากในที่ต่างประเทศ
คือคนต่างประเทศเนื่องจากว่ามันเป็นสินค้าธรรมชาติ
ซึ่งคนไทยเนี่ยตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้อินในส่วนนี้มาก
บางคนเขาก็คือเขาบอกให้เราช่วยคิดให้หน่อย
เราก็เลยอะโอเคคิด label ให้
โดยที่ว่าออกแบบฉลากออกแบบกระทั่งโลโก้ให้นะคะ
Packaging ชอบไหม ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยน packaging
จุดเด่นของบริษัทวอนทราคือการเลือกใช้วัตถุดิบคุณภาพ
จากสารสกัดธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เป็นอันตรายต่อผิวค่ะ
จากการวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลก
พร้อมมีสูตรสินค้าที่วิจัยไว้แล้วกว่า สามพัน สูตร
ให้ลูกค้าเลือกตามความต้องการ
อาทิครีมลดริ้วรอย ลดสิว พอกขัดบำรุงผิวหน้า
เจลสำหรับคลินิกและกันแดด
นอกจากนี้ยังมีห้องแล็บพัฒนาสูตรเป็นของตัวเองด้วยค่ะ
ในกรณีที่ลูกค้าต้องการสูตรผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นของตัวเอง
ที่แตกต่างจากสูตรมาตรฐานนะคะ
หลังจากที่เลือกสารสกัดจากธรรมชาติเรียบร้อยแล้ว

จะทำหน้าที่ในการวิจัยและพัฒนาสูตรตามที่ลูกค้าต้องการ
กรรมการผู้จัดการบอนทราย้ำว่าธุรกิจผลิตเครื่องสำอางนี้
จะต้องคิดค้นนวัตกรรมใหม่อยู่เรื่อยๆ
พร้อมเพิ่มสินค้าที่หลากหลายตอบโจทย์ลูกค้าให้มากขึ้น
เช่นอาหารเสริมจากธรรมชาติค่ะ
โดยกำลังการผลิตแบ่งเป็นสบู่สิบตันต่อเดือน
สกินแคร์ ยี่สิบ ตันต่อเดือน และอาหารเสริม สามสิบ ตันต่อเดือน
ส่วนใหญ่เจาะกลุ่มผู้ประกอบการรายใหม่ที่เพิ่งลงทุนทำธุรกิจ
และลูกค้ารายใหญ่ที่ต้องการเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ
เครื่องสำอางเนี่ยเป็นปัจจัยที่ห้าแล้ว
ใช่ไหมคะเพราะว่าเราต้องใช้เครื่องสำอางเนี่ย
ทาภายนอกมันก็ซึมเข้าไปข้างใน
แล้วทางโรงงานเนี่ยยังมีอาหารเสริม
ทานเข้าไปแล้วก็สวยออกมาข้างนอกด้วยนะคะ
อย่างเช่นอาหารเสริมเนี่ยเดี๋ยวนี้มีทานแล้วกันแดดได้ด้วยนะคะ
ค่ะเราก็ต้องคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นอย่างนี้ค่ะ
เรื่อยๆเราอยู่นิ่งไม่ได้อยู่แล้ว
ด้วยความเชี่ยวชาญด้านการผลิตเครื่องสำอาง
บริษัทบอนทราได้ออกสินค้าสกินแคร์
และสปาจากสารสกัดธรรมชาติเป็นของตัวเอง
ตั้งแต่ศีรษะจะหลดปลายเท้าอาทิ
กลุ่มผลิตภัณฑ์ลดริ้วรอย กลุ่มผิวหน้าขาวใส
กลุ่มดูแลผมร่วง ผมหงอก

และสยามภารกรภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ

เมื่อหันมาลุกตลาดภายใต้แบรนด์ของตัวเองแล้ว

ให้กับลูกค้าที่จ้างผลิตเครื่องสำอางของบริษัทด้วย
ปัญหานี้ผู้เชี่ยวชาญมีคำแนะนำค่ะ

แน่นอนนะครับวันใดที่คุณเริ่มหันไปทำสินค้าของตัวเอง

นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ
ที่จะไปมีเรียกว่า เอ่อ conflict
หรือว่าต้องคุยกับลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำของเรา

เรียกว่าเปลี่ยนกันรายเดือนรายสัปดาห์เลยทีเดียว
ตรงนี้ แบรนด์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ย

แต่เขาต้องมีแผนการตลาดที่ดีนะครับ

ทิศทางของตลาดเครื่องสำอางจะดีขึ้นต่อเนื่อง

เนื่องจากผู้บริโภคยังต้องดูแลสุขภาพ

มีแผนลุกตลาดความงามไปที่ประเทศกัมพูชา

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน